เวลาคนมีแฟนหรือว่ามีความรักเนี่ย
ปกติเรียกคู่รักหรือว่าคนรักของคุณว่าอะไร
คุณมีแบบคำศัพท์อื่นที่ไม่ใช่ชื่อไหม

อาจจะมีอ้วนที่รักฮันนี่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคุณผู้ชม
แต่ว่าในวงการบันเทิงบ้านเราเนี่ยอายุไม่เยอะเป็นลุงเป็นอะไรกันอย่างนี้
หลายคู่เหมือนกันนะเดี๋ยวมาส่องกันหน่อยว่าคู่รักวงการบันเทิงเรา
เขาเรียกคนรู้ใจว่าอะไรกันบ้างค่ะ
นี่มาที่คู่แรกรู้กันอยู่แล้วนะคะพี่เต๋อกับน้องใหม่เขาเรียกกันว่าลุงกับลิงนั่นเองนะคะ
ตอนนี้เนี่ยเลื่อนสถานะใช้คำว่าแฟนกันไปแล้วแต่ทั้งคู่ก็ยังคงเรียกกันติดปากแหละ
ลิงกับลุงลุงกับลิงนะคะน้องใหม่เนี่ยเป็นลิงพี่เต๋อเนี่ยเป็นลุง
แล้วเวลาที่เห็นสาวใหม่เขาเรียกพี่เต๋อว่าลุงเนี่ยบอกเลยว่ามันดูอบอุ่นนะ
ด้วยความแบบไลฟ์สไตล์หน้าตาของพี่เต๋อด้วยแล้วก็แบบบุคลิกที่แบบดูอบอุ่นอบอุ่นดูพร้อมจะดูแลอะไรอย่างเงี้ย
มันน่ารักนะคะก็ถือว่าเป็นคำพิเศษค่ะ

คำว่าแฟนมันทุกคนในในโลกก็ใช้กันนะแต่ลุงลิงมันมีคนเดียว
สึกว่ามันก็พิเศษดีนะ
ส่วนอีกคู่ค่ะเขาเรียกแทนกันว่าลุงกับป้า

สำหรับลุงเวียกับป้าเบลป้าเบลล่าค่ะ
ก็เป็นสรรพนามที่ทั้งคู่น่าจะเริ่มใช้กันเรียก
ตอนที่ไปเที่ยวไอซแลนด์เมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี่แหละ
ยืนยันได้จากภาพนี้เดี๋ยวปล่อยภาพให้ดูนะ
ล่าเธอโพสต์เอาไว้พร้อมกับแคปชั่นที่เธอเขียนบอกว่า
ลุงถ่ายให้อย่างป้าเนี่ยอยากได้อย่างลุงถ่ายมาได้อย่าง
แล้วก็แท็กไปที่ไอจีของหนุ่มเวียนะคะแล้วก็แฮชแท็กที่ว่า
ไม่ใช่ไอแลนด์ทำแทนไม่ได้ค่ะ
ไปดูต่อกันอีกลุงค่ะคู่นี้เป็นคู่ลุงน้องเล็กนะคะ
ก็เรียกหวานใจหนุ่มที่ทั้งหล่อตีขาวหุ่นดี
คุณชาวชาวลิศนะฮะเป็นผู้จัดการส่วนตัวด้วยนะ
เรียกว่าลุงเห็นได้จากแคปชั่นที่ฝ่ายหญิงเขาอวยพรวัน

ทำเอาเหล่าแฟนคลับจิกหมอนกันยกใหญ่เลย

เธอบอกว่าฮบดค่ะลุงชาว

เลขอะไรนะสามสิบสามแล้วหรือเปล่าเออ

ปิดท้ายกันที่ข้าวคู่ใหม่ปามันนะ
ข้าวใหม่ปลามันตอนนี้เปลี่ยนสถานะเป็นสามีภรรยากันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
สำหรับลุงปั๊บกับสาวใบเตย

เป็นเพราะว่าอายุห่างกันตั้งสิบเอ็ดปี
จะให้หนูเรียกพี่ก็ยังไงอยู่เรียกลุงละกัน
ฝ่ายชายคอยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเป็นแบบผู้ใหญ่
ก็นั่นแหละอย่างที่บอกไปเรียกพี่มาดูเฉยไป

คุณผู้ชมดูสิส่องหน้าส่องตาคุณลุงแต่ละคนแต่ละบ้านนะ

แต่เชื่อว่าถ้าเกิดว่านุ่มบอกว่า
ถ้ามีแฟนสวยอย่างนี้มาเรียกลุงลุงเนี่ยก็โอเค